คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยมาดูเรื่องไม่ค่อยดีหน่อยนะคะ
แล้วก็แหมอยู่หมู่บ้านโคกระกรรมระกรรมจริงค่ะคุณผู้ชม
คือตอนนี้เด็กเรียนออนไลน์กันใช่ไหมคะ
แต่หมู่บ้านนี้ไม่มีไฟฟ้าใช้
ไม่มีไฟฟ้าใช้มานานกว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะ
นี่คือความระกำช้ำใจของชาวบ้านที่นี่นะคะ
หมู่บ้านห้าครอบครัวหนึ่งหมู่บ้านห้าครอบครัวค่ะ
แล้วเนี่ยดูสิกลางคืนเนี่ยถ้าเกิดว่าแบบเอ่อ
จะต้องอ่านหนังสืออย่างนี้จะอ่านยังไง
กลางวันแล้วจะเรียนออนไลน์จะเรียนยังไง
มือถือมีพอไหมหนึ่งแล้วต้องชาร์จมือถือชาร์จยังไง
ชีวิตมันรันทศมากคุณผู้ชมนะคะ
ประเทศไทยยังมีอยู่นะคะสำหรับหมู่บ้านที่ไม่มีไฟฟ้าใช้
อย่าเพิ่งคิดเลยค่ะว่าจะไปยานอวกาศไปนอกโลก

นี่ค่ะพาไปที่บ้านชาวบ้านในพื้นที่
บ้านโคกระกำหมู่ที่หนึ่งตำบลประสาทอำเภอบ้านกรวด
จังหวัดบุรีรำบุรีรำนี่ถิ่นใครอะนะคะ
คุณสมพรพิงกระโทกอายุสามสิบปีเล่าถึงความทุกข์ใจ
บอกว่ามันทุกข์ทรมานระทมใจเหลือเกินนะคะ
หมู่บ้านนี้ก็คือหมู่บ้านโคกระกรรมเนี่ย

แล้วจะบอกว่าที่มันช้ำใจมากกว่านั้น
หมู่บ้านของเธออยู่ห่างจากตัวอำเภอบ้านกรวดไป

ห่างจากหมู่บ้านที่มีไฟฟ้าประมาณกิโลเดียว
แต่ชาวบ้านที่นี่กลับไม่มีไฟฟ้าใช้มานานกว่าสามสิบปี
นี่ทานโทษอยู่ยุคหินเหรอคะนะคะ
ก่อนหน้านี้นะคะเธอบอกว่าเคยทำเรื่องขอไฟฟ้าไปแล้วหลายครั้ง
แต่ไม่มีเจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามาสำรวจ
บอกเพียงให้รอรอไปก่อนนะคะ
ล่าสุดเดือนที่ผ่านมาค่ะเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็มาขอเอกสาร
ขอแล้วไงต่อแล้วเงียบค่ะ

ครอบครัวเธอและอีกสี่ครอบครัวก็ยังคงไม่มีไฟฟ้าใช้ต่อไป
บอกว่าช่วงนี้เดือดร้อนหนักเพราะเด็กกว่าสิบคนในหมู่บ้านต้องอะไรคะ

แต่ก็ติดปัญหาหนึ่งปัญหาเนี่ยคือสองเด้งเลย

อย่างเฉพาะครอบครัวของคุณสมพรครอบครัวเดียวเนี่ยนะคะ
มีลูกสองคนมีโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง

คนหนึ่งได้เรียนแต่อีกคนหนึ่งจะไม่ได้เรียน

ไม่มีไฟฟ้าไม่มีไฟฟ้าแปลว่าอะไรคะ

ต้องเดินไปหมู่บ้านที่มีไฟฟ้า

ไปขอยืมเขาชาร์จนะคะทั้งมือถือแล้วก็แบตเตอรี่สำรอง

ค่าชาร์จไฟเนี่ยครั้งละสิบบาท

ครับ

เวลาเขาคือเด็กน้อยจะสิบโมงอย่างนี้
แต่คนเป็นพี่คือเรียนทั้งวันค่ะ

ไหนจะไม่มีไฟไหนจะโทรศัพท์ไม่พอเรียนของลูกอีก
คือก็ต้องสละ ค่ะ
คือพี่ต้องเรียนน้องก็คือแม่สอนด้วยพี่ช่วยสอนด้วยอย่างนี้
ทีนี้เราไปคุยกับคุณประเสริฐจิตโทนะคะ
เป็นหัวหน้าแผนกก่อสร้างและปฏิบัติการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอบ้านกรวดนะคะ
ชี้แจงมาบอกว่าการไฟฟ้าเอ้าคนละเรื่องกันเลย
เขาบอกว่าการไฟฟ้ายังไม่ทราบเรื่องนะ
เพราะเทศบาลยังไม่ส่งเรื่องนี้มาให้
แต่ถ้าเกิดว่าเทศบาลส่งเรื่องไปให้การไฟฟ้าแล้ว
ก็จะรับเรื่องรับเรื่องแล้วยังไงต่อคะ
ก็จะเร่งสำรวจเพื่อติดตั้งหม้อแปลงและเดินสายไฟ
ให้ชาวบ้านได้มีไฟฟ้าใช้ต่อไปค่ะ

ใช่ค่ะคือเราสัมผัสเรื่องแบบนี้ไม่ได้

เราก็จะแบบมีไฟฟ้ามีทุกอย่างเครื่องอำนวยความสะดวกใช้นะคะ
คือนักเรียนในยุคสองสามปีนี้น่าเป็นห่วงนะ
ลูกเราด้วยนะที่เรียนหนังสือเนี่ย
เรียนออนไลน์สองปีสามปีนี้ไม่รู้ว่าจะมีประสิทธิภาพ
ในการเรียนมากน้อยแค่ไหนนะนะฮะ